มาดูที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเหตุของที่ผู้ต้องหาเนี่ย
มีการเขม่นกันในร้านเกม สุดท้ายก็เกิดการฆ่าฟันกันแล้วก็เสียชีวิตกันเกิดขึ้นค่ะ
ตำรวจนครบาลผลโยธินได้คุมตัวผู้ต้องหา
ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะนะคะ ตอนนี้ไปผู้ต้องหาเนี่ยถูกคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ผู้ต้องหาก็คือนายวรสินอินทวิมลวัย ยี่สิบ ปีเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ก่อเหตุค่ะ
ตำรวจนครบาลพหลโยธินนำตัวมาชี้ที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังร่วมกันกับพวกอีกสามคนนะคะที่เป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี
ใช้อาวุธปืนแล้วก็มีดทำร้ายร่างกายนายปรีชาตั้งแต่งวัยสิบเก้าปี
เสียชีวิตที่บริเวณร้านเกมภายในซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกหรือว่าซอยเสือใหญ่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ
จากการสอบสวนค่ะผู้ ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะ
บอกว่าตอนที่อยู่กับรุ่นน้องซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีที่หน้าหอพัก
มีเรื่องเขม่นกันกับนายปรีชาโดยอ้างบอกว่านายปรีชาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพร้อมตะโกนด่าทอแล้วก็นำอาวุธมีดมาชี้หน้าด้วย
ก็เลยเกิดความแค้นค่ะพอแค้นเสร็จก็เลยไปตามพวกมาอีกสองคน
แล้วก็ออกตามหาตัวนายปรีชามาพบอยู่ที่ร้านเกม
จากนั้นเยาวชนวัยสิบเจ็ดปีเอาอาวุธปืนที่พกมาด้วยเนี่ย
ยิงนายปรีชาหนึ่งนัดแล้วก็ใช้มีดแทงซ้ำอีกหนึ่งแผล
รวมถึงใช้มีดฟันที่ข้อมือซ้ายอีกหนึ่งครั้งจนทำให้นายปรีชานั้นเสียชีวิตค่ะ
เขาด่าก่อนเขาเริ่มจากด่าก่อน
เขาบอกว่าน้องผมไปมองหน้าเขาแค่นั้นครับ น้องที่ยืนอยู่ด้วยมองหน้า
ผมแล้วยังไงต่อคะแล้วเขาก็อ่า
เหมือนกับว่าก็คุยกันไปคุยกันมาก็ เขาไม่พอใจเขาก็เอามีดชี้หน้าครับ
ด้านของพลตำรวจตรีเจริญศรีศศลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ที่ได้เดินทางมาร่วมสอบปากคำแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
ก็บอกนะคะว่า ผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยเดินทางเข้ามามอบตัว
เขาเป็นคนใช้อาวุธปืนยิงแล้วก็ใช้มีดแทงนายปรีชาจนเสียชีวิตค่ะ ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานเพิ่มเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุว่าตรงกับคำให้
ของกลุ่มผู้ต้องหาหรือเปล่า ก่อนที่เบื้องต้นจะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พร้อมเตรียมนำตัวฝากขังตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ